น่าแปลกนะคะสังคมไทยเนี่ยคนใจดีมักจะถูกเอาเปรียบ
สถานที่ที่เขามักจะไปทำบุญทำเรื่องดีกัน
ก็มักจะโดนขโมยขึ้นอยู่จะเสมอเลย

ไปขโมยของในวัดไปขโมยเงินบริจาคในวัด

คนเนี่ยเขาเข้าไปบริจาคเงินหวังจะทำบุญหวังจะทำทานช่วยบูรณะ
ปฏิสังขรวัดต่างนานา

กล้องวงจรปิดจับภาพให้เห็นชัดเลยเนี่ยค่ะ
นี่คือวัดสาขลาอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่เราวงแดงไว้ให้
เดินดุ่มเข้ามาเลยในสาราการประเรียนของวัด
ซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้แน่ใจ
ว่าที่ตรงนั้นไม่มีคนอื่นนอกจากตัวเขา
พอมองได้ที่แล้วเดินพุ่งตรงไปที่จุดเก็บตู้บริจาค

แบบ ใสๆ อ่า เหรียญเหรียญ ห้า เหรียญ สิบ
ใช่ มันก็จะมีเหรียญห้าเหรียญสิบที่คนมาทำบุญโยนลงไปอะค่ะ
วัยรุ่นคนนี้ลงบ่อเลยค่ะ

เรื่องของปลาค่ะฉันจะลงไปเก็บเหรียญ

เพราะฉันก็จะตอดเงินที่ก้นบ่อเหมือนกัน
เขาบอกว่าในบ่อน้ำมีปลาช่อนอเมซอนที่ไหว้ไปมาด้วยนะ
ซึ่ง ปลาช่อน อเมซอนมันดุนะ นี่ไงนี่ไงปลาตัวใหญ่

ก็ไม่ได้แคร์ค่ะไม่แคร์ปลาใดทั้งสิ้น
อยากกินกินเลยจ้ะฉันจะได้เอาเงินก้นบ่อไปกินเหมือนกัน

คือคลิปนี้เนี่ยพระครูสุนทรพัฒนกิจวิธาน

เป็นคนเอามาเปิดเผยเองเลยนะคะ
แล้วบอกว่าวัยรุ่นที่อยู่ในกล้อง

ไหวตัวทันเวลาพระจะออกมาตามล่าหา

คือกลางดึกของเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ

ด้วยความตกใจวัยรุ่นชายรายนี้เนี่ย

หาข้อมูลจากในโทรศัพท์ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะตามตัว
อำพันทองเจ้าหน้าที่วัดที่หลวงพ่อสันธารมอบหมายให้ บอกว่าปกติก็จะขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านมาจอดที่วัด

จอดที่วัดที่เลือกจักรยานไม่เลือกมอเตอร์ไซค์เนี่ย

พอเข้ามาถึงในวัดปุ๊บก็เดินดูตามตู้แล้วล่ะค่ะ

ตู้ไหนเงินเยอะก็งัดตู้นั้นแหละ
พอได้เงินมาซื้ออยู่ พระลูกวัดอีกวัดหนึ่ง
คือภาพนี้ที่เห็นไปสองคลิปเนี่ยนะคะ

แล้วอย่างที่บอกว่าก่อเหตุมาหลายครั้งแล้ว

พระลูกวัดท่านก็เลยไป

ผมก็จะเดินขึ้นไปบนวิหาร

คุกติดตารางมันก็ไม่ดีบาปนะ

ทั้งไม่อยากทำบาป แต่กลายว่าว่ากล่าวตักเตือนปั๊บไอ้

โปรดติดตามตอนต่อไป
ต่อไปก็จะต้องดำเนินคดีขั้นเด็ดขาด
นายโชคชัยจะเป็นคดีตัวอย่างนะ

ทำทีไรไม่โดนจับสักทีอะไรแบบนี้

นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยตำรวจสภสาขลา
พาไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็โดนข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืน
ส่วนข้อหารักทรัพย์เนี่ยทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องให้วัดเนี่ย
ไปตรวจสอบเรื่องทรัพย์สินที่ศูนย์หายที่เสียหายระบุจำนวนมา
แล้วไปแจ้งความอีกทีหนึ่งถึงจะแจ้งข้อหานี้ได้
บางคนนี่เราใจดีด้วยไม่ได้ค่ะ
เขาจะได้ใจทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ต้องเนี่ยให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ